เห็นจากฉากหลังนะคะอาจจะเป็นคำตอบให้หลายคนได้นะคะ

หลายคนตั้งความสงสัยว่ามีอีกไหม
มีอีกมีอีกค่ะวันนี้มีรายงานออกมาบอกว่าหกร้อยกว่าคน
ทำงานซ้ำซ้อนนี่เป็นเรื่องของระบบการทำงาน
มาดูเรื่องนี้กันหน่อยละกันเราก็ตามให้นะคะ
หวังจะเป็นทางออกให้กับหลายคนนะคะ
เพราะตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ย
ถ้าตรวจสอบที่มีรายชื่อจริงในหลายจังหวัดเนี่ย
หกร้อยสิบคนแต่เขาบอกจริงเนี่ย
หนึ่งหมื่นห้าพัน รายนะคะที่จะถูกเรียกคืนเบี้ยคนชรา
หนึ่งในนั้นค่ะเป็นคุณทวดวัยเก้าสิบเก้าปีที่จังหวัดลบบุรี
หมายสารร่อนมาถึงบ้านเลยนะคะบอกว่า
กรุณาคืนเบี้ยคนชราที่รับซ้ำซ้อนไปเกือบแสนหนึ่ง
คุณทูตบอกว่าไงรู้ไหมคะไปฟังเลยค่ะ
ถ้าเขาขอคืนยายจะมีเงินคืนเขาไหมนะ จะเอามาจากไหนล่ะ
หากินหากินก็หากินไม่ได้จะเอามาจากไหน มาได้คืนแล้ว
สูญเปล่าแล้ว เอาจับก็จับไปก็ไม่ว่าอะไรแล้ว
เนี่ยค่ะคุณทวดแกเก้าสิบเก้าปีแล้วค่ะ
แกบอกอ้าว ก็จะไม่รู้จะเอาปัญญาที่ไหนไปหาเงินมาใช้อะ
เก้าหมื่นหกพันบาทถ้าจะจับก็จับเถอะ
ปีหน้ายายก็ร้อยปีแล้ว อีกนิดนึงก็อยู่ไม่ถึงแล้วล่ะ
คุณยายแกปลงแบบนั้นเลยนะคะ นี่คือคุณทวดแสงสุขคุ้มค่ะ
คืนเงินกว่าเก้าหมื่นหกพันบาทไม่มีปัญญาจะหาไปชดใช้จริง
ทุกวันนี้นี่เอาแรงที่ไหนทำงานก็ต้องอาศัยลูกหลานอยู่
ลูกหลานเขาก็ต้องทำมาหากินดิ้นรนสู้ชีวิตกันอยู่
เพราะฉะนั้นถ้าต้องติดคุกเพราะเรื่องนี้ยายยอมยายว่าอย่างนี้นะคะ
ไปคุยกับลูกสาวคุณทวดนะคะก็บอกว่าคือแม่เนี่ยได้รับเงินบำนานตกทอด
จากลูกชายที่เป็นอดีตข้าราชการทหารแล้วเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่
ซึ่งก็ต้องยอมรับอะค่ะก็เราไม่รู้ว่ามันซ้ำซ้อนมันอะไรยังไง
ก็เบี้ยเลี้ยงคนชะลาเราก็เข้าใจว่าพอเราถึงวัยชรา
ก็เป็นสวัสดิการที่เราควรจะได้

ก็เป็นสวัสดิการที่ควรจะต้องได้เหมือนกัน

แล้วมันห้ามซ้ำซ้อนอะไรยังไงแบบไหน

เป็นผู้รู้ด้านกฎหมายมาแจกแจงมา
ความเข้าใจตั้งแต่ต้นตั้งแต่แรก

ถามเวลาไปที่จะไปขอรับ

ถามกันเขาจะได้ตอบ

ไม่ใช่เรื่องการหาเงินมาใช้คืนแทนแม่นะคะ

เป็นห่วงแม่อยากให้แม่คลายทุกข์ใจ

รู้ว่าในใจจริงกังวลแล้วก็เป็นทุกข์

ของบ้านปลายชีวิตในวัยใกล้ฝั่ง

กังวลว่าฉันจะหาเงินที่ไหน
ไปคืนเจ้าหน้าที่ไปคืนรัฐ

รับเรื่องเอาไว้แล้วมีทางออกมีทางแก้ไขอะไรยังไงบ้าง
ฟังนายกเลยค่ะ นะครับวันต่อวัน แล้วก็มาตรการต่าง
นี้ก็จะออกมาเป็นเดือนต่อผมก็ไม่อยากให้ใครเดือดร้อนนะนะ แต่ทุกคนถ้าทุกคนรู้ว่า ถ้ารู้อะนะว่าตัวเอง ทำไม่ถูกอะไรต่างๆก็ก็ยกเลิกซะ นะไม่งั้นมันก็เกิดความไม่เป็นธรรมไม่เท่าเทียมกันนี่ธรรมดาทุกคนก็รู้บางคนอาจจะรู้บางคนอาจจะไม่รู้ รู้เท่าไม่ถึงการบ้างอะไรมันก็ต้องพิจารณากันไปตามความเหมาะสมนะ อย่าใกล้ชิด นะครับวัน ต่อวันพิจารณา กันไป ตามความเหมาะสม
คุณยายทั่วแสงคุ้มที่จังหวัดลบบุรีนี่เป็นกรณีที่สามที่เราอ่าน
ทีนี้สังคมตั้งคำถามมีอีกไหม
ถ้าจะตรวจสอบไปนะจะเจอกันอีกไหมเนี่ยนะคะได้คำตอบแบบนี้นะคะ
พลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย

บอกว่าทราบจากกรมบัญชีกลางว่ามีผู้สูงอายุกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คน
จะต้องถูกเรียกคืนเบี้ยผู้สูงอายุ
เนื่องจากมีการจ่ายเงินซ้ำซ้อนและขัดต่อระเบียบ
ซึ่งท้องถิ่นก็เป็นผู้ดำเนินการจ่ายเงิน

ส่วนกรณีที่ผู้สูงอายุได้รับเบี้ยสูงอายุ
พร้อมกับเงินบำนานของคนในครอบครัว
ที่เสียชีวิตไปจากการปฏิบัติหน้าที่เพื่อชาติ
และไม่มีใครดูแลแต่ได้ใช้เงินไปแล้ว
มองว่าการดำเนินคดีก็อาจจะไม่ได้ผล
ซึ่งนี่แหละจะเป็นโจทย์ที่เกิดขึ้น

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาทัยบอกแบบนี้นะคะ
ส่วนต้นสังกัดกรมบัญชีกลาง
มาดูที่เรื่องของการทำงานหน่อยนะคะ
นายอาคมเติมพิทยาภัยสิทธิ์รัฐมนตรี

เปิดเผยว่าเตรียมเรียกกรมบัญชีกลาง
และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
มาเรียกเรียกมาคุยเรื่องนี้หน่อยซิ
เพราะเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่ได้รับเมื่ออายุหกสิบ
เกิดจากการสูญเสียญาติพี่น้อง

แต่ก็ต้องเฉพาะผู้ที่ไม่ได้อยู่ใน

ควรแยกออกจากกันให้ชัดเจนค่ะ
ก็ต้องดูนะคะหน้าที่ใครในการแยก
จะคัดกรองกันแบบไหนอย่างไรได้บ้าง
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมาค่ะก็บอกว่า
มีการทำผลสำรวจจำนวนผู้สูงอายุในจังหวัด
ที่ถูกเรียกคืนเบี้ยยังชีพคนชรา

ตามระเบียบการเรียกเงินคืนก็จะมีแนวทางในการผ่อนปลน
ก็คือให้ผ่อนจ่ายเป็นรายเดือนนั่นแหละ

ปลายแปดสิบเก้าสิบกันหมดแล้วอะ
ต่อให้ผ่อนจ่ายจะทำงานหาจากไหนยังไงได้บ้าง
อันนี้ต้องเป็นรายละเอียดที่ต้องไปดูอีกทีหนึ่ง
ส่วนกรณีของคุณยายบวนโลสุวรรณวัยแปดสิบเก้าปีที่บุรีรำ
เป็นคุณยายท่านแรกที่ออกมาขอความช่วยเหลือในประเด็นเรื่องนี้
ที่ทำให้เรารู้ว่ามีปัญหานี้เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ก็มีรายงานว่าล่าสุดเนี่ยหัวหน้าคลังแสงที่ห้ากองคลังแสงกรมสรรพาวุธทหารบก
เขารวบรวมเงินจากเงินบริจาคกองกำลังพล
หน่วยที่ลูกชายคุณยายบวนเคยรับราชการ
ช่วยเหลือแล้วก็เป็นกำลังใจให้คุณยายบวนแล้ว

แต่ว่าคือจะว่ายังไงดีล่ะ
มันไม่ใช่เรื่องการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุเนาะ
เราชื่นชมเราขอบคุณในน้ำใจของกลุ่มคนที่ช่วยเหลือแหละ
แต่ปัญหายังต้องได้รับการแก้ไข

แล้วจะแก้ยังไงได้บ้างเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้
แล้วเคสที่เกิดขึ้นไปแล้วเนี่ยผ่อนปลนยังไง

และตอนนี้มีข้อมูลล่าสุดมาจากสภาธนายความด้วยนะคะ
สภาธนายความเขามีสมาชิกอยู่ทั่วประเทศนะ
เขาบอกว่าทนายความในทุกจังหวัดที่สังกัดสภาธนายความ
ให้ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือกรณีแบบนี้
เพราะเขาถือว่าเงินแบบนี้เกิดจากความผิดพลาดของการทำงานรัฐบาล